เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัว
คู่กรณีก็คือรถจักรยานยนต์ส่งโรงพยาบาลแล้วก็อาการปลอดภัยแล้ว นะคะ ครับ พักกันครู่เดียวอะพักไหมฮะหรือว่าอ่านข่าวต่อฮะ อ่า อ่าซึ่งในสันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะเขาและครอบครัวเนี่ยเพิ่งกลับจากการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์
หรือว่าเจ้าพ่อม้าย่านสำเพ็งและกำลังจะกลับไปไหว้เจ้า
ที่บ้านพักในทองหล่อทีนี้มาถึงแยกมะขวานรังสรรค์
รอสัญญาณไฟแดงแล้วพอได้สัญญาณไฟเขียวก็ออกรถไปได้สิบเมตรเท่านั้นเอง

ได้ยินเสียงชนเข้าที่ประตูด้านขวานะคะก็เลยนำรถเข้าข้างทาง
พบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่มีคนได้รับบาดเจ็บสองคน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะส่วนตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัว
ไม่ได้รับบาดเจ็บใดค่ะ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ารถเบนส์ของนายสัน
สัญญาณไฟเขียวจริงรถจักรยานยนต์คู่กรณี

ต้องรอสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งคู่ว่าใครเป็นคนขี่
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรค่ะ
ตำรวจก็คงเรียกตัวทั้งสองฝ่ายนะมาสอบสวนต่อนะฮะคุณเอิร์ธสันนะครับ